ลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง
สายน้ำไหลเชี่ยวไหล
ส่งกระทงสองเราแยกทาง

เพลงที่สามมีมูลค่าสี่หมื่นบาท
เบน ร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

สี่หมื่นบาทนะครับ
ตอนนี้ขาดอีกเพียงหกหมื่น
ก็จะถึงเป้าหนึ่งแสนบาทนะครับ
ตอนนี้ได้แล้วสี่หมื่นจะถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ

กระทงหลงทางของคุณชายามิดชัย
ก็เป็นเพลงที่เปิดตัวคุณชายา
สร้างชื่อในวงการลูกทุ่งจนถึงทุกวันนี้

น้องแบมพี่เบ้นนี่เขาเป็นพี่ชายที่โอเคไหมกับเรา
เบ้นคือเป็นไอดอลของหนูเลย
คือพี่เบ้นทำได้ทุกอย่างดูแลหนู
หนูไปร้องเพลงก็ติวเพลงให้หนูแบบ
สอนหนูร้องเพลงแล้วก็เรื่องชุดเรื่องผมพี่เบ้นทำให้หมดเลย

โหดร้ายจริงทำไมถึงยิง
พยอง
เจอ กับน้องไม่พูดจา
แมมต้องรักครูคนนี้ให้มากนะเนี่ย
แสดงว่าครูเขาสอนไม่ได้สอนด้วยเทคนิคอย่างเดียว
คือเขาสอนด้วยหัวใจด้วย
ตอนนี้ไปได้ครึ่งทางแล้วนะครับ
มาถึงเพลงที่สี่กันล่ะ

นะครับหกหมื่นบาทครับสำหรับเพลงนี้

อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงน่ารักศิลปินชื่อเส้นเล็กของฝั่งอาสยามเขา
เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงดัง

ดังครับแต่ว่าผมไม่ค่อยจะได้ร้องเพราะว่ามันไม่ใช่แนวครับ

ใส่หวาน นี่แหละ
ฟังบ่อยมากครับแต่ไม่เคยคิดที่จะร้องเลย
ถ้าไปถึงท่อนแรปก็จะลำบากหน่อย

ถ้าไม่คล่องนี่คือปัญหาใหญ่มากสำหรับเพลงนี้
ก็ต้องตัดสินใจแล้วครับตอนนี้เพลงนี้มันขึ้นมาแล้วมันเป็นเพลงที่สี่
ยังไงถ้าเราอยากได้ไปถึงเพลงที่หกเราก็ต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้
ฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
เบนจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้
ครับจะสู้หรือจะหยุด

หนทางสู้เนี่ยพี่เห็นด้วย
แต่อีกวาระหนึ่งที่กำลังจะไปถึงนั่นคือ

ถ้าคิดว่าเสี่ยงสุดไปเลยเนี่ย

เราก็ยังมีคนสู้เคียงข้างกันไปด้วย
เพลงที่หกถ้าเพลงนี้มันยากใช้ไปเลยเพราะไม่แน่เพลงที่ห้าที่หกมันอาจจะง่ายกว่าเพลงนี้เยอะก็ได้

เบนครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ หรือไม่ใช้ครับ

ใช้

ครับ หนึ่งถึงหก

แผ่นที่สองครับ
ขอให้เป็นอย่างที่เบ้นตั้งใจเอาไว้นะครับ
เราก็จะได้เห็นเด็กหนุ่มคนนี้ก้าวต่อไป
ร้องเพลงให้เราฟังต่อไปกันอีกหลายเพลงนะครับ
ให้เบอร์ใครไว้กับทางรายการคะ

ลองโทรไปคุยกับอาจารย์แกก่อนดีไหม

ดำริ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ดำริ
โทรจากรายการร้องได้ให้ล้านจากทางไทยรัฐทีวีค่ะ
ตอนนี้ลูกศิษย์คนเก่งนะคะของอาจารย์

เชิญฟังก่อนค่ะ ครับ อาจารย์มีเวลาหนึ่งนาทีค่ะเพื่อช่วยลูกศิษย์คนนี้ค่ะ

โอ โอเคหลานรัก

อาจารย์ไม่ค่อยคุ้นแต่อาจารย์เคยได้ยินอยู่
หนูลองร้องให้อาจารย์ฟังสิลองร้องมาก่อน
มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหน
แบตเสื่อมไวชาร์จเท่าไรมันก็ไม่เข้า
คิดถึงเธอพอไม่ได้เจอก็เหงา
หรือถ้าไม่ได้เจอก็เหงาตอนนี้อาจารย์
คิดถึงเธอถ้าไม่ได้เจอก็เหงา
น่าจะ อาจารย์ อาจารย์คะ ใช่ใช่ใช่

งั้นอาจารย์อวยพรน้องเลยดีกว่านะครับให้น้องชนะครับอาจารย์
โอเคเบนซ์ทำให้ดีที่สุด ครูบาอาจารย์ครูเฒ่าพ่อแก่ครูแนะครูนำครูสั่งครูสอน
จะทำให้เบนซ์ประสบความสำเร็จหนูหนูทำได้แน่นอน อาจารย์มั่นใจ โอเคนะ
ขอบพระคุณอาจารย์ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณค่ะ

เรายังมีสิทธิ์เลือกได้อีกสองแผ่นไอ้ข้ามเพลงนี้ไปเลยร้องเพลงเก่งยังอยู่ในอีกห้าแผ่นนั้น
จะ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ

หยุดก่อนนั่นคือร้องผิด

ด้านล่างหนูอยากกอดใครมากที่สุด

เพลงมาครับ
สู้ๆครับ มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหนแบต

ช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ โธ่คนดีเชื่อใจพี่ได้ไหม
จ้าอะถึงหลับตาใจพี่ก็มีแต่
เธอ อย่างวันนี้ไม่มีตังค์ยังโชว์เบอร์
ไม่รักเธอแล้วจะให้ไปรักใคร
อยากโทรไปหา จัง
แต่ตังยังไม่เติม
โปรโมชั่นเสริม
โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อยากจะเซฮัลโหล
แต่มันโทรไม่ได้
เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหม
แล้วจะใช่คือ
มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไม่รัก
จะยึกยักไปไหนละแม่คนยืน
อ่านหนังสือเรียนหนักก็เลยพักฟื้น
คนเมื่อคืนที่เห็นก็เป็นเพื่อนกัน
อยากโทรไปหา จัง
แต่ตังยังไม่เติม
โปรโมชั่นเสริ
โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อยากจะเซฮัลโหล
แต่มันโทรไม่ ได้
เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหม
แล้วจะใช้คืน ต่อจากนี้ใช่ไหม ต่อจากนี้เป็นแรปแล้ว คือถ้าไปถึงไอ้ท่อนนี้เราเสร็จแน่ ใช่ครับ เสร็จเห็นแล้วค่ะเห็นสีหน้าแล้วคือแบบ

ถึงไหมอะถึงไหมสายตาเบ้นพยายามหันมาถามเป๊กแล้วเป๊กก็ส่ง

คิดว่าถูกต้องหมดไหมครับเบนส์

คิดว่าเพลงนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจนิดนึง
คือท่อนแบบนี้เราสบายแล้วแต่ถ้าต่อจากนี้คงแย่หน่อย
แต่ก็ไม่ถึงจริงนะครับก็เรียกว่าเป็นการเสี่ยงที่คุ้มค่า
ถ้าสำเร็จ ทางบ้านนะครับหกหมื่นบาทน้องได้แน่
แต่ถ้ามีผิดจากสี่หมื่นที่มีอยู่จะเหลือสองหมื่นบาท
เอาละครับ ร้องไปแล้วนะครับเพลงที่สี่
มูลค่าหกหมื่นบาท
เบนส์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่ มูลค่าหกหมื่นบาท